ใครที่ยังไม่รู้จะพาคุณแม่ไปไหนนะ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้กับเทศกาลของวันแม่นะครับ
ผมมีไอเดียมาฝากไปเลย
เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอร่อยในราคาย่อมเยาว์กัน

เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับครอบครัว
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมนี้
กับเมนูอาหารนานาชาติรสเลิศครับ
นี่เลยพร้อมกับรับหนี้ไปแบบฟรีเลยนะครับ
สำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมบอกรักแม่
โดยโพสต์และแชร์ภาพ
เป็นภาพถ่ายครอบครัวกับเมนูอาหารที่โรงแรม
ของชำรวยกิจกรรมรับฟรีกันแบบนี้ไป
คุณผู้ชมสำรองโต๊ะกันได้นะครับ

หรือว่าเข้าไปหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
และที่สำคัญนี่ไปห้องอาหารนี่เลย

คุณแม่นะถ้าทานบุฟเฟ่นะ
ทานฟรีเมื่อมาครบสามท่านขึ้นไปต่อโต๊ะ

นี่ครับราคาขึ้นให้แล้วนะครับ
ไปกันในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน

ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็น
ไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มนะครับ

อร่อยกับบุฟเฟ่เมนูปู

ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนนะครับ

นี่แล้วก็มีทางด้าน

ส่วนห้องอาหารบรากัสนะครับ
คุณแม่ก็อร่อยฟรีเหมือนกัน
กับซุปสูตรพิเศษนะครับ

ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ก็อร่อยกับบุฟเฟ่อลาคาร์ดนะครับ
กว่าห้าสิบเมนูทำใหม่

จำกัดเวลาก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที

ราคาก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน
พันหนึ่งสบายแล้วเด็กอายุสี่ถึงสิบเอ็ดปี
ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทต่อคน
ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อย่าลืมนะมีกิจกรรมดีแบบนี้นะคะ
ไปกันเป็นครอบครัวอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็แชร์ด้วย